จนแม่คิดว่าลูกเนี่ยนะ
อาการแบบนี้ต้องโดนผีเข้าแน่เลยนะคะ

ไปติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์

โอ้โห คุณ ชิสา นานๆ คุณจะมาแชร์เรื่องราวที่มันชวนขนหัวลุกแบบนี้นะอ่า ให้ ดู บรรยากาศ
ใช่แล้วค่ะแต่มันเรื่องของความเชื่อ
โดยเฉพาะคนที่อยู่อีสานเนี่ยเขาจะเจอเรื่องเกี่ยวกับผีปอบผีสิงแบบนี้บ่อย
แล้วเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นกับชายคนนึงสมมุติว่าชื่อคุณเอแล้วกันนะฮะ
เขาบอกเขามีอาการปวดหัวอยู่บ่อยผู้เป็นแม่เนี่ยก็คือคุณทิพพวันบันเทิงใจบอกโอ้โหไม่สบายใจเหมือนกัน
ก็พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลนอนรักษาตัวอยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปหาเลยค่ะอยู่ที่หมู่บ้านอุดมศุกร์ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ไปคุยกับแม่ไปถามข้อมูลซิแม่บอกยังไงแม่บอกว่าพอพาไปโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่เป็นอาทิตย์
กลับมาเหมือนเดิมนะคะแม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเอาอย่างนี้ละกันพึ่งร่างทรงหน่อยไหม
ให้ช่วยดูหน่อยว่าลูกชายเป็นอะไรกันแน่จนร่างทรงเนี่ยบอกว่าลูกชายถูกผีปอบเข้าร่างนะคะ
บอกถึงลักษณะท่าทางด้วยว่าลูกชายเนี่ยมักจะมีอาการเหมือนเคร่งขรึมไม่ค่อยพูดจาสูงสิงกับใคร
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือชอบไล่ตีแม่กับน้องแล้วก็ทำลายข้าวของทั้งบ้านเลยค่ะ
แม่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกชายไม่เคยมีอาการแบบนี้จนเมื่อกลับจากกรุงเทพอาการแปลกเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้น
เป็นแบบเหมือนไม่รู้สึกตัวค่ะจะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
พอ พินิจพิจารณาดูแล้วว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันดูแปลกเหมือนผีเข้าสิงคือตาจะขวางหน่อย
ทีมข่าวก็ลองดูค่ะเนี่ยคุยกับญาติญาติแล้วเนี่ยลองไปเดินดูตามบริเวณบ้าน
สังเกตตรงไหนประตูเข้าบ้านค่ะจะมีต้นว่านไผ่แขวนอยู่หน้าประตู
ส่วนเนี่ยประตูหักนี่ก็เกิดจากการที่หนุ่มคนนี้เขาอารวาสเนี่ยแขวนอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็มียักษ์หรือว่าทาเวสุวรรณอยู่ทางประตูซ้ายและประตูขวา
ข้างบนมีผ้ายันติดประตูเอาไว้ด้วยเนี่ยคุณผู้ชมก็เลยดูแล้วโอ้โหบ้านนี้ท่าทางจะอยู่ไม่สุขอะ
ลูกชายน่าจะมีอาการหนักมากนะแม่บอกบางทีนะ ไล่ทุบตีแม่บ้างล่ะแลบลิ้นปิ้นตา
บางทีตามองไปแม่เห็นเป็นตาแดงก่ำอะค่ะแล้วก็ร้องลั่นเลยนะบอก ขอโทษนะคะ
ภาษาของของเขาเนี่ยบอกกูอยู่ในร่างมันเป็นภาษาพ่อขุนคือภาษาที่เขาสื่อสารอย่างเงี้ยนะฮะ
แม่บอกอาการแบบนี้ไม่เคยหายพอไปหาหมอรักษาหมอก็บอกว่าป่วยทางจิต
ทีนี้แม่เล่าอีกแม่บอกว่าลูกนี่นะเคยเสพยาด้วยเหมือนกันเกี่ยวไหมอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
นั่นน่ะสิคือเสพมาตั้งแต่สมัยเรียนทั้งบุรีทั้งดื่มเหล้าจนป่วย
พอป่วยก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลแผนกจิตเวทนอนอยู่สามอาทิตย์
หมอให้ยามาก็กินนะกินต่อเนื่องมาปีกว่าแต่ว่าลูกชายก็ไม่ได้อาการดีขึ้น
แม่เองก็ร้อนใจนะเลยแบบมาพึ่งทางศัยศาสตร์ละกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราคุยกับแม่เสร็จไปคุยกับคุณเอผู้ชายคนนี้ที่ว่าปวดหัวเนี่ยนะ
ที่มาถูกผีเข้าเนี่ยนะเขาเล่าอาการให้ฟังว่าเวลานอนปวดหัวมาก
แล้วก็มักจะฝันเห็นร่างร่างดำใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิง
หลับเมื่อไหร่ฝันถึงเมื่อนั้นเลยแล้วเขาก็บอกโอ้โหพี่ผมไม่ได้อยากเป็นหรอก
ก็อยากจะหายจากอาการแบบนี้เหมือนกัน เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่จบนะ อืม ครับ
แม่ของหนุ่มเอคนนี้บอกว่าคิดถึงหมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวสีนี่แหละ
น่าจะช่วยได้มาช่วยดูหน่อยเผื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
หรือช่วยแนะแนวทางให้เขาดีขึ้นได้ครับบอกเลยว่าตรงนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อจริงจริง
เพราะว่าแม่เขาก็ไปหาหมอแล้วรักษาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
ก็เราลองมาพึ่งทางศัยศาสตร์ดูเผื่อจะดีขึ้นบ้าง
ก็ต้องเข้าใจเขานะบางทีเขาหมดหนทางอะคนที่ เขารู้สึกว่ามันหมดหนทางเนี่ย ค่ะนะ
เรื่องของที่พึ่งทางใจมันก็เหมือนเป็นทางออกทางหนึ่งของเขา
แต่ก็บอกแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าจะให้หมอปลาเข้าไปเนี่ยก็ลองคุยกับเขาดู
แล้วกันเนาะเพราะว่าหมอปลาแกก็งานเยอะแล้วช่วงนี้ก็เดินทางไม่ค่อยสะดวกด้วย ใช่
แต่อย่างนี้แล้วกันเบื้องต้นก็ดูแลกันให้ดี
ต้องนะดูแลตัวเองกันไปก่อนแล้วกันนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม